เขาก็ห่วงอย่างผู้ชายคนนี้เขาเป็นของฉันเธอจะมาแย่งมันไปไม่ได้

โอ้โ ห นี่ ดู กอดเลย รัก อุ้ย ดูดิ โอ้โ หนี่ นี่ดู อย่ามายุ่ง ดู รักแหละดูออก ดูซบซบโอ้ยดูใสใสโอ้ย
เนอะ แมวบ้านผมไม่เคยมีโมเมนต์นี้กับผม หมั่นเขี้ยวนะ เวลาแมวคุณเจอหน้าคุณทำไง ง้าว
ข้าวข้าวอยู่ไหน พอกินข้าวเสร็จปั๊บ ก็ตัวใคร มันก็คงรักแหละ หลับ
ตัวมัน ใช่ ดูดิมันน่ารักอะ คุณโอ๊ยน่าเอ็นดูจังเลยอะแล้วดูดิ
จริงเนอะ เราไม่ค่อยเห็นแมวคลอเคลียร์แบบนี้เนอะปกติหมาจะเป็นแบบขี้อ้อน
แต่แมวจะไม่ค่อยอ้อนเท่าไหร่ ยังไงขอบคุณคลิปน่ารักจาก ติ๊กต๊อก ทาเน็ตอินนะคะ